เกี่ยวกับเรื่องนางเอกเป็น ภรรยาน้อย ก็พอ สมควรครับก

เพราะว่า ถ้าหนูยังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า

แล้วหนูก็ไม่ได้ไปเป็นภรรยาน้อยใคร
เวลาถูกโยงไปคำว่าภรรยาน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็อยากที่จะแก้ว่าเฮ้ยไม่ใช่นะคือมีอะไรมาแบบคุยกันตรงๆดีกว่า
อย่ามาแบบมาอ้างว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคงยังไม่ทำขนาดนั้น คิดเห็นยังไงกับข่าวแบบ
นี้ที่แบบอักษรย่อบ้างหรือว่าการแบบให้ใบ้ให้ทายกัน
คือหนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า มันเป็นเรื่อง จริง ก่อนถ่าย ทำต้องมีกลัวมีตื่น
การที่เราจะออกมาพูดเนี่ยมันก็คงไม่ผิดหรอก
เพราะว่ามันก็เป็น อาชีพของเขา
แบบที่เขาออกมาอักษรย่อหรืออะไรก็แล้วแต่

มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายหรือเปล่า
อันนี้เราก็อยากที่จะหนูไม่หนูไม่ฝากเตือนคนที่โพสต์ดีกว่า

เพราะคนที่คอมเมนต์ก็คือคนทั่วไปประชาชนทั่วไปใช่ไหมคะ

ว่าใครเราก็แบบใช้วิจารณญาณนิดนึงอะไร
ว่าแบบเราควรจะไปว่าเขาแรงขนาดนั้นไหม
เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าบางทีการที่เราแสดงความคิดเห็นว่าใครแรงๆเนี่ย
เขาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องคำนึงนิด

อย่างในในเนื้อข่าวเนี่ยมันจะบอกว่ามูเตรูหนักมากอะไรอย่างเงี้ย

นี่ยิ่งไม่ใช่หนูเลยค่ะ ถ้าไปเห็นใน ไอ จี คือจะจะหนู ไม่ใช่ หนูไม่ใช่สายมูแน่นอนเรา ไม่ได้ใส่
คือก็อยากจะมูเหมือนกันนะคืออยากที่จะมูเรื่องงานนะ
แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้มูไม่ค่อยรู้จักใครที่จะไปมูอะไรอย่างนี้

คืออาจจะเพราะว่าช่วงเนี้ยเรา

แต่ว่าปีนี้หนูก็รับสองเรื่อง
แล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากที่จะทำมันออกมาแบบไม่ค่อยดี
คือหนูแค่รู้สึกว่าหนูออกเป็นแบบนี้แล้ว
แล้วก็อยากที่จะทำอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้นะ

เฮ้ยเราเราโอเคนะคือที่เราหายไปเราก็ไปไปพัฒนาตัวเอง

เพราะหนูรู้สึกว่าคือโอเคอายุแค่นี้เอง

คือหนูคิดอย่างนี้จริงๆพี่เพราะหนูรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ยัง
หนูอยากที่จะ success ใน way ของตัวเองก่อน
อยากอยากภูมิใจก่อนว่าเรารู้สึกว่า
เราทำได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากครับ